เอาเรื่องประธานสภาก่อนเนี่ยอาจารย์มองตรงกันไหมว่า

ถ้าเกิดไม่ถึงขั้นไปชี้เป้าไปเลยว่าเป็นชื่อสุชาติตันเจริญอย่างนี้
อาจารย์มองว่าเพื่อไทยหรือก้าวไกลน่าจะได้ตำแหน่งนี้
คือณวันนี้นะฮะผมอยากจะแนะอย่างนี้ว่า

ถ้าหากว่าประเมินแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ตำแหน่งประธานสภาจะต้องอยู่ที่เพื่อไทย

ใช่ไหมฮะนะฮะแล้วก็การที่
การที่ก้าวไกลใช้วิธีการสร้างกระแสภายนอก
คือก้าวไกลเวลาเขาสู้เนี่ยเขาไม่ได้สู้จากมือในสภานะ
เขาสู้จากมือนอกสภาเป็นหลัก
สังเกตไหมครับเดี๋ยวเขาจะไปเดินทางไปหาเสียงตามที่ต่าง

เดี๋ยวบอกจะไปพิศนุโลกอีกแล้วนะฮะก็จะไปบ้าน
หมออ๋องหมออ๋องนะฮะนี่คือการที่ก้าวไกลพยายามมองว่า
เสียงนอกสภานั้นจะเป็นเสียงซึ่งมีผลต่อการโหวตกับคนในสภา

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ก้าวไกลทำตลอดก็คืออะไรฮะ

สามพูดถึงสิ่งต่างที่จะทำนะถ้าหากว่าได้เป็นประธานสภา
นั่นคือการพูดต่อประชาชนทั้งสิ้น
แต่มือที่ยกเนี่ยไม่ใช่มือในสภามันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มือนอกสภานะเป็นมือในสภา
ทำไมเขาไม่เขาไม่คุยกันให้จบเร็วระหว่างสองพักเพื่อไทยก้าวไกลทำไม
อันนี้ไปนู่นวันที่สองกรกฎาอีกแล้ว ครับคือ
คือวิธีการของแต่ละฝ่ายจะแตกต่างกัน
ฝ่ายก้าวไกลใช้มือนอกสภาเป็นตัวบีบมือในสภาใน
ไม่ว่าจะเป็นสภาเล็กหรือสภาใหญ่ก็แล้วแต่นะฮะ
ก้าวไกลจะใช้วิธีการที่ว่าสร้างความชอบธรรมจากประชาชนภายนอก
แต่ในขณะที่การประสานงาน
เพื่อจะได้คะแนนจากภายในเนี่ยทำน้อยไปหน่อย ทีนี้อาจารย์
อาจารย์เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ใคร

ถ้าเราประเมินว่า มือที่สำคัญคือมือในสภา
ถูกไหมครับ เพราะว่าหลายคนก็พูดประโยคที่บอกว่า
ก้าวไกลเองเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกนะครับ
คือหมายความว่าอาจจะเป็นตัวของตัวเองเท่านั้นเอง
แต่คนอื่นที่จะช่วยยกก็ไม่ค่อยจะมี
ตอนนี้ถ้าในกรณีที่ประเมินแล้วว่าเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ
ว่าทำไมก้าวไกลไม่เล่นบทหล่อล่ะ
บทหล่อคืออะไรฮะ อ้าว
เอาละเรื่องนี้ยกให้เพื่อไทยไป

คือในเมื่อของคุณคิดว่า ท้ายสุดเนี่ยมือในสภา

ก็เอาละตกลงกันไปเรื่องนี้เรายกให้กับคุณ
แต่เราขอต่อรองในเชิงอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่ง
บางอย่างรัฐมนตรีอะไรก็ได้ว่าไปใช่ไหมครับ

อย่างที่สองก็คือเรื่องของการสร้างความมั่นใจ

ในการที่จะผลักดันให้คุณพิธาเป็นนายกอย่างแท้จริงนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องจับมือกันต่อไปนะ
ว่าในกรณีซึ่งสมมุตินะครับว่า

ไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้ นะครับ ครับ

ไม่ใช่ให้กลายเป็นฝ่ายตรงข้ามไป

นี่คือสิ่งที่จะต้องสร้างภาพของการที่จะผูกพันกันนะครับ
ในการที่ต่อสู้ร่วมกันในฐานะฝั่งเดียวกันให้ต่อไปได้

ผมคิดว่าจะไม่ไปถึงฉากที่สาม
คือเรามองว่าอาจจะมีฉากที่ดึงเข้าไปครั้งที่หนึ่ง

เป็นคุณเศรษฐาคุณอุ้งอิงก็แล้วแต่นะครับ

แล้วก็จะมีสอสอไหลเข้าไปสู่
ผมคิดว่าไม่ไปถึงฉากสามหรอกครับ
แค่ฉากสองเนี่ยผมคิดว่าเพื่อไทยสามารถจัดการได้
คำว่าสามารถจัดการได้คือหมายความว่า
เพื่อไทยเองอาจจะมีวิธีการในการสื่อสารกับทางสวได้ดีกว่า
ได้ดีกว่ารูปแบบที่ก้าวไกลทำ

ใช้แรงกดดันของมวลชนภายนอกนะครับ
ใช้ลักษณะของการที่ รถทัวร์จากตามที่ต่างๆไป
จอดหน้าบ้านสวทั้งหลายใช่ไหมครับ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่น่าจะเป็นวิธีการที่ได้ผล
อาจารย์มองว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
น่าจะถ้าดูจากการประเมินแล้ว
อาจจะอยู่กับเพื่อไทยนั่นแหละนะฮะ
แต่ว่าการโหวตเลือกนายกเชื่อว่ายังจบได้ที่
ในกลุ่มของสามร้อยสิบสองเสียง
อาจจะเป็นนายกของทางเพื่อไทยถ้าคุณพิธาไม่ได้ นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันใช่ครับ
จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชม